ไปสัมผัสลมหนาวบริเวณทางตอนบน
ตอนนี้กำลังวางแผนจัดเครื่องแต่งกายอยู่
อาจจะสับสนนะครับก่อนหน้านี้อากาศร้อนอบอ้าวเหลือเกิน
สุดสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรเสื้อผ้าจะต้องตระเตรียมอย่างไรกันบ้าง

ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับคุณผู้ชมครับ
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยจนถึงตอนกลาง
เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ
เช้ากับช่วงค่ำจะมีอากาศเย็นครับ
ส่วนในช่วงบ่ายแดดจะแรงเป็นพิเศษนะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยก่อนหน้านี้
มีอากาศร้อนอบอ้าวครับเพราะมีกระแสลมมาชนกันแบบนี้นะครับ
กระแสลมที่มีความชื้นกับกระแสลมที่มีอากาศเย็นมาเจอกัน
จึงทำให้เกิดกลายเป็นลักษณะฝนตกในพื้นที่บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ

ลมหนาวจะเพิ่มกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
บริเวณตอนกลางจะค่อยหายไปอากาศอบอ้าวจะค่อยหายไป
ตอนล่างก็จะค่อยลดลงนะครับ
แล้วก็คลื่นจะเริ่มแรงขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้

พายุหนึ่งลูกที่เกาะตัวในบริเวณทะเลฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
หลังจากนี้ก็จะพัฒนาความเร็วลมพัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไปดูดเอาลมหนาวหรือว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
แบบนี้ก็จะทำให้อากาศบริเวณทางตอนบน
จะหนาวเย็นต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์เลย

มาดูกันนะครับจากการตรวจสอบครับในพื้นที่ภาคเหนือครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบเก้าอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียตนะครับ
ตามยอดดอยต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสามองศา

ภาคอีสานครับเช่นเดียวกันครับเป็นจุดแรกเลยนะครับที่ได้เจอกับลมหนาว
ก็จะเย็นลงอีกประมาณ สี่ถึงห้า องศาเซลเซียต
ยอดภูอยู่ที่ประมาณหกองศาเซลเซียตต่ำสุดนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางเช่นเดียวกันนะครับ

อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต
แล้วก็มีลมแรงด้วยต่ำสุดที่ประมาณสิบหกองศาเซลเซียตนะครับ
ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบเก้าครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียตนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับปกติข้างบนหนาวข้างล่าง
ฝนจะตกหนักแต่ว่าครั้งนี้หนาวเกินไปนะครับ
ฝนลงไปมาเลเซียหมดจึงทำให้ฝนไม่ตกหนักมากนัก
แต่ว่าคลื่นลมนั้นสูงประมาณสองสามเมตร
จุดที่มีฝนอาจจะมีคลื่นสูงเป็นพิเศษ

ส่วนฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับก็พบว่า
ทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรเช่นเดียวกันนะครับ
ฝนมีโอกาสตกประมาณ๑๒๐๓๐ของพื้นที่
ส่วนใหญ่จะเน้นบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ

ก็มีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับอากาศ
หนาวลมเย็นอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศาในช่วงเช้าครับ
การว่าจะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต

ใครจะจุดฟืนจุดไฟก็ต้องระวังหน่อยนะครับ

นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
เป็นต้นไปตลอดสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ